พูดถึงเรื่องราวของเพื่อนซีเลยดีกว่า
สำหรับเจนี่แล้วก็วุ้นเส้น
ไม่รู้ว่าตอนนี้จะต้องใช้คำว่าอดีตเพื่อนซีหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงวันเกิดของคุณนานาที่ผ่านมา

รวมตัวกันจัดปาร์ตี้ happy birthday สาวนานาใช่ไหม
แต่ว่าเขาบอกว่าต้องจัดกันถึงสองรอบเลยทีเดียว

ขอปล่อยผ่านกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วกัน
ขอเดินหน้าทำงานที่รักอย่างเต็มที่ก่อนดีกว่า
แล้วก็ไม่คาดหวังว่ารักครั้งใหม่เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับ

ของตัวเองกำลังเดินหน้าไปได้สวยอยู่เลยค่ะ
แล้วก็ รัก ตัวเองให้มาก ๆแล้วก็ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น กล้าม เนื้อที่ สำคัญมากๆสำหรับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลหัวใจตัวเราเอง

มันก็มีบ้างที่มีคนเข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่มีอะไรเร่งไม่มีอะไรรีบร้อน

นี่แฮปปี้กับชีวิตเจนนี่ตอนนี้มากที่สุดแล้ว
เพราะฉะนั้นเจนนี่ว่าชีวิตของเจนนี่ตอนนี้ไม่มีอะไรรีบเร่ง
แล้วก็ไม่เร่งรีบในการที่จะทำอะไรเลย
ดูแล้วเธอจะไม่ได้สนใจอะไรกับข่าวที่เกิดขึ้นเลยนะครับ

เพราะตอนนี้ทุกอย่างโฟกัสอยู่ที่ฟิตเน็ต
ลงทุนไปเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลให้เต็มที่หน่อยละกัน
แล้วก็พักหลังมานี่เจนี่สวยขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ